คุณพ่อที่ชัยหน้าเขาก็เตือนลูกด้วยความหวังดี
ลูกจะให้เพื่อนยืมรถมอเตอร์ไซค์

อารวาสด่าทอเอาไม้ทุบรถพ่อเสียหายครับ
เพื่อนบ้านทนไม่ไหวแจ้งตำรวจมาช่วยนะครับ

สุดท้ายลูกยอมยกมือขอโทษพ่อกับสิ่งที่ทำลงไป
คือหนุ่มคนนี้เขาเป็นคนอารมณ์ร้าย
คุณพ่อค่อนข้างที่จะกลุ้มใจนิดนึง
พอว่ากล่าวตักเตือนก็ลูกก็โมโหทำร้ายข้าวของกันไปนะฮะ

เยาวชนชายคนนี้อายุสิบห้าปีเองครับ
อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรชัยนาฏ
ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชายนาฏ
เยาวชนชายคนนี้สภาพกางเกงขาสั้น

แล้วก็พบนายสุดเขตจีนอ่ำก็เป็นพ่อของน้องคนนี้แหละนะฮะ

น้ำแข็งเต็มกระบะเลยนะฮะคุณพ่อทำอาชีพส่งน้ำแข็งนะครับ
ไฟด้านท้ายขวาแตกชิ้นส่วนก็กระจายอยู่ที่พื้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
คือคุณพ่อเขาบอกว่าขณะกำลังจะออกไปทำงาน
คือเขาเป็นคนขับรถส่งน้ำแข็งเห็นลูกชายให้เพื่อนยืมมอเตอร์ไซค์ไปใช้
ก็เลยว่ากล่าวตักเตือนตามภาษาพ่อลูกแหละแต่ลูกเนี่ยไม่พอใจคุณผู้ชม
อารวาสใช้ก้อนหินทุบรถกระบะไฟท้ายแตกเลยตัวเองก็เลยแหมอยากสั่งสอนลูก
ก็เลยเอาไม้ตีไปที่ขาลูกแต่ลูกยังไม่หยุดอารวาสครับ
เพื่อนบ้านก็เลยเห็นใจก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งจำรวจเข้าไปช่วยนะครับ
เหตุซะหน่อยตำรวจก็มาสองนายนะฮะตำรวจก็เข้าไปพูดคุยเกลี้ยกล่อมอบรมสั่งสอน
สิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเด็กชายคนนี้คุยกันสักประมาณสิบห้านาที
น้องคนนี้ก็อารมณ์จากอารมณ์ร้อนก็เย็นลงหายโมโห
แล้วก็สุดท้ายเดินไปขอโทษยกมือขอโทษคุณพ่อ
ที่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยลูกชายคือน้องคนนี้จะเป็นคนโมโหร้าย
คุณพ่อเขาบอกอย่างนั้นนะฮะก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันแล้วกับแฟนด้วย
อารวาสทุบกระจกบ้านเสียหายแตกมาแล้วแต่ก็อยากให้พ่อรู้ว่าที่ทำไปทุกอย่างเพราะเขา
ว่าคุณพ่อบอกว่าอยากให้ลูกรู้ว่าทำไปทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าพ่อรักลูก
อยากให้ลูกเป็นคนดีของสังคมไม่สร้างความเดือบร้อนให้กับคนในครอบครัวและคนรอบข้าง
แต่ลูกก็ไม่ค่อยจะฟังเท่าไหร่นะฮะก็ต้องใช้เวลาในการอบรมสั่งสอนกันต่อไป